เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่ากัญชาจะถูกโยกกลับไปเป็นยาเสพติดหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าวันนี้นี่สภาถกกันเดือดเลยนะคะเพราะว่าฝ่ายค้านแล้วก็พักร่วมรัฐบาลบางพักบอกว่า
อยากเอากัญชากลับไปเข้าสู่บัญชียาเสพติดใหม่อีกครั้ง
เรื่องนี้ต้องดูค่ะเพราะว่าบทสรุปจะเป็นยังไงอาฟเตอร์ช็อกจะตามมาไหม
แล้ววันนี้มีสอสอลาออกเพิ่มอีก ยี่สิบเก้า คน เตรียมเปิดตัวกับพรรคใหม่
พักอะไร เปิดวันไหน ติดตามจากรายงานค่ะ
สภาเดือดถกพรบกัญชาขณะที่เครือข่ายภาคประชาชน
พร้อมตัวแทนวิสาหกิจชุมชนรวมตัวกันกดดันอยู่ด้านนอก
เพื่อเรียกร้องให้สสรับร่างในวาระสอง
และไม่เห็นด้วยที่จะให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิม
โดยอ้างว่าจะทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย
ขณะที่พักเก้าไกลมองว่ากัญชาสามารถไปต่อได้

และการจะเอากลับมาอยู่ใน กลุ่มยา เสพติด อีกครั้งเอากัญชา กลับมาเป็นยา เสพติด
ก็ไม่ได้ทำให้กัญชาชะงัก
เพียงแต่ต้องมีกฎหมายควบคุมให้ดี
จุดยืนของพักเก้าไกล
ที่ยังเหมือนอดีตอนาคตใหม่ก็คือคิดว่า
กัญชาสามารถก้าวหน้าได้มากกว่ากัญชาทางการแพทย์
สามารถเป็นกัญชาสันทนาการที่มีการควบคุมได้
ยังสามารถเป็นฮับกัญชาทางการแพทย์
ยังสามารถที่จะทำแซนบ็อกซ์กับกัญชาสถานการณ์
แบบมีการควบคุมในแง่ของปริมาณ
ในแง่ของการซื้อในแง่ของการพกในที่สาธารณะ
และเมื่อทุกพักลงสนามการอภิปรายอย่างดุเดือดก็เริ่มขึ้น
ต่างฝ่ายต่างงัดคอดีคอเสียมาโน้มน้าวอย่างสุดกำลัง
จนมาถึงมาตราสามที่ระบุว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติด
ทำเอาสภาแทบลุกเป็นไฟ
เพราะจุดนี้เองเป็นเหมือนเสี้ยนที่ฝังอยู่ใต้ฝ่าเท้าที่ต้องบ่งออก
ทำให้กรรมาธิการต้องขอพักการประชุม สิบห้า นาที
เพื่อหาข้อยุติก่อนจะออกมาแจ้งว่า
ยอมให้ตัดมาตราดังกล่าวทิ้งทั้งยวง
กรรมาธิการก็ได้แถลงให้พวกเราได้ทราบนะครับว่า
ในมาตราสาม คณะกรรมาธิการได้มีการประชุมปรึกษาหารือกัน
แล้วก็ได้มีมติเป็นเอกฉันตัด มาตราสามทั้งมาตราออกไปนะครับ
แม้ว่ามาตราสามที่ระบุว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดจะถูกตัดตอนไปแล้ว
แต่อาฟเตอร์ช็อกก็ยังคงมีอยู่
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยยังตามเช็คบินให้ยกเลิกประกาศของกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ที่ให้กัญชาออกจากยาเสพติด
แต่สุดท้ายยังหาข้อสรุปไม่ได้จึงต้องดึงเชงลากไปว่ากันต่อในอาทิตย์หน้า
ในสภาเป็นอย่างไรไม่รู้
แต่ฝากฝั่งลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
บินไปกาลสินสะสมแต้มบุญไว้ก่อน

ด้วยการไปมอบที่ดินทำกินพร้อมตรวจโครงการขยายพื้นที่กักเก็บน้ำแก้ภัยแล้ง
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคลั่งของชาวบ้าน
ที่มาต้อนรับพร้อมเสียงตะโกนให้สู้ๆ
แถมให้สัมภาษณ์แบบชิว
ว่าไม่สนใจโพลจะให้ใครมีคะแนนนำ
การเมืองกำลังเข้มข้นถนนหลายสายกำลังพุ่งไปยังค่ายบุรีรัมย์
ล่าสุดวันนี้มีสสยืนใบลาออกเพิ่มอีก ยี่สิบเก้า คน
แววว่าจะไปเปิดตัวกับพรรคภูมิใจไทยในวันศุกร์นี้
ถ้าเป็นเรื่องจริงเลือกตั้งครั้งหน้า
เสียหนูอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพักคงเอามือลูบปาก
แล้วบอกว่าหวานเจี๊ยบ